อีกหนึ่งเรื่องอัปเดตคดีของแอมสายนายกันหน่อย
ได้ฮะ หลายคนแอบช็อกเหมือนกันนะคะ

นายเองก็คือเพิ่งจะไปรู้ตอนที่เข้าไปเยี่ยมเหมือนกัน

คือตอนแรกเนี่ยหลายคนเอาพูดตรงหลายคนก็พูดถึงทนายพัฒน์มากพอกับแอมมาแหละ
บางคนเรียกทนายพัฒน์ว่าทนายแอมเลยด้วยซ้ำ
ซึ่งทนายพัฒน์ก็บอกว่าอย่ามาเรียกดิฉันว่าทนายแอมนะคะ

ฉันแค่เป็นทนายทำคดีให้เฉย
แต่หลังจากนี้เป็นต้นไป ดิฉันไม่ใช่ทนายของแอมไซยาไนด์แล้วนะคะเพราะเขาขอเปลี่ยนทนาย คือเขาบอกว่าจริงๆเอกสารอะรู้มาตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมแรกเริ่มเดิมทีอย่าเรียกแบบนั้น ครับ อืม ค่ะ
ตอนที่เกิดเรื่องก็มีการคุยกันเพราะรู้จักกับแอม

ตอนก่อนเข้าเรือนจำเนี่ยทนายพัฒน์เคยถามแอมแล้วว่า

บอกไม่เปลี่ยนให้พี่พัฒน์ทำให้
ทนายพัฒน์ก็ทำรับทำทุกคดีตอนแรกรับแค่คดีคุณก้อยใช่ไหมคะ
ตอนนี้มีกี่คดีทนายพัฒน์บอกก็ทำให้หมด
จนกระทั่งแอมเข้าเรือนจำ
ทนายพัฒน์ไปเยี่ยมก็เพิ่งไปรู้
หนึ่งพฤษภาคมว่าอ้าวแอมบอกแอมขอเปลี่ยนทนาย
ไม่เป็นแล้วงั้นดิฉันก็ไม่เกี่ยวข้องแล้วนะคะ
ถ้าใครอยากจะรู้สื่อมวลชนอยากจะทราบเรื่องคดีความคำคืบหน้าอะไรยังไง

คุณชินคุปไทยกรนี่คือทนายคนใหม่ของแอมไซยาไนด์คนนี้นะคะ อ่า ฮะ
เพราะฉะนั้นแต่ว่าเรื่องของธนพัฒน์ยังไม่จบตรงนี้
แม้ว่าจะจบจากการทำหน้าที่เป็นทนายของแอมสายนายแล้ว
แต่ใครในโซเชียลที่ว่าดิฉันพาดพิงดิฉันวิพากษ์วิจารณ์การทำหน้าที่ของดิฉัน
เดี๋ยวรอเจอเลยนะคะดำเนินการทางกฎหมายทุกคดี
ขนลุกกันไปหนึ่ง ลองฟังเสียงทนายพัฒน์กันหน่อยค่ะ คือนับตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมนะคะ ยืนยันเลยค่ะ น้องแอมก็ได้แต่งทนายในชั้นศาลอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
จะเป็นเฉพาะในชั้นพนักงานสอบสวน
วันนี้ก็เลยเปิดปากพูดให้ได้ยินเลยแล้วกันนะคะ
ว่าเราหมดหน้าที่แล้วเรามีหน้าที่ในแค่ชั้นพนักงานสอบสวนนะ
ไม่เกี่ยวกับคุณแพทย์แล้วก็เลิกคอมเมนต์คุณแพทย์ได้แล้วค่ะ
เราไม่ได้เป็นทนายให้กับเขาแล้วนะคะ
แล้วก็ที่จะต้องชี้แจงอีกทีนึงว่า
คุณแพทย์ไปเกี่ยวข้องอะไรกับแอมอะไรเริ่มต้นเกี่ยวกับ

บอกได้เลยว่าไม่เกี่ยวเพราะคุณพัฒน์เนี่ย
รู้จักกับแอมรู้จักแบบในเฉพาะเนื้องาน
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ก่อนกระทำความผิด

อยู่ในวงโคจรอะไรกับเขาเลย กรุณาอย่าลากเราลงต่ำไปด้วยนะคะ
รุณาอย่าลากเราลงต่ำไปด้วยนะคะ

ซึ่งความหมายไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไร
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ในวงโคจรอะไรของแอม

ทนายพัฒน์ไม่ใช่ทนายของแอมสายนายแล้ว
ถ้าจะรู้เรื่องคดีไปสัมภาษณ์คุณชินคุบแทน

ขอนิดนึงเรื่องที่ว่าเจอกระเป๋าคุณก้อยแล้วอะค่ะ
ที่ว่ามูลนิธิวินวินเขาไปตามเจอพยาน
คนที่ให้ข้อมูลเรื่องของหวยทิพย์ใช่ไหมคะ

พยานคนนี้เธอเป็นผู้หญิงนะอายุหกสิบแล้ว
เป็นคนที่ก็แอมไว้วางใจแล้วก็สนิทกันนะคะ

เหมือนคนนี้ ที่คือแบบว่าน้องแอมเอา ค่ะ
เครื่องดื่มสมุนไพรมาให้เขาดื่มใช่ไหม

เขาก็ดื่มน้ำตามเขาก็เลยรอดมาได้
คือคนนี้สรุปแล้วก็คือว่า

แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะก็จะพาทั้งน้องสะพ้าย

มาสอบสวนเพิ่มเติมให้ข้อมูลด้วย
จากที่คือตัวเขาเองเขาก็คล่องใจนะว่า

คือตัวตัวแอมเนี่ยเขามีการ

อันนี้ไปให้น้องสะพ้ายเป็นคนไปส่ง

น้องสะพ้ายแล้วก็ตัวน้องชายเขาเองด้วยว่า

เพราะมันมีการส่งไอ้พัสดุอันนี้

ที่เรือนจำปรากฏเข้าไปแล้วเนี่ย

ตอนแรกเปิดมาเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้รู้ว่า
ของอันนี้มันคือของของคุณก้อย

ที่ปรึกษามูลนิธิวินวินนะคะ อ๋อ
เป็นคนเปิดเพราะเขาเองก็ไม่กล้าเปิดเหมือนกัน

แล้วเอาไปรวมกล่องหรือว่ามาเป็นกล่องแบบ

สายนายในร่างคุณก้อยหรือว่า

ที่จะเชื่อมโยงไปถึงขวดต้นเรื่อง
ต้นทางเนี่ยนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบ
อยู่เหมือนกันแต่ก็คืบหน้าไปเยอะแล้วเขาบอกว่า

ล็อตที่สั่งมาตัดเหลือเพียงแค่ประมาณ
กว่าขวดแล้วจะพยายามหาต้นทาง

ที่ยังตามไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยตอนที่คุณก้อย
นะครับ นะคะเพราะตั้งแต่ตอนแรกคุณแอมเขาพูดชัดเจนนะว่า

แต่ว่าปรากฏว่าอ้าวทำไมมันไปกองอยู่นี่
อยู่อีกที่หนึ่งนี่แหละ นะครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
นะครับ